ปกติเราจะเรียกศิลปินดาราที่เฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
ว่าตัวตึงใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เนี่ยค่ะ เราต้องเปลี่ยนคำใหม่ละ โดยเฉพาะลุงรงค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียกว่าคอตึง เฮ้ยทำไมอะ
อันนี้เราไม่ได้พูดเกินจริงลุงลงให้เรียกแบบนั้นว่า
ไม่คอตึงคือไปทำหน้ามาแล้วดึงคอมันตึงไปหมดเลยล่าสุด
ค่ะทีมข่าวของเราไปเจอลุงรงมาคุณผู้ชมนะคะ

ก็ต้องอัปเดตนิดนึงหล่อขึ้นไหมจ๊ะดูสิจ๊ะ
อัปเดตกันค่ะหลังจากที่ลุงลงเนี่ยไปขึ้นเขียงทำศัลยกรรมเสริมความหล่อได้ประมาณ แปด สัปดาห์ค่ะ
แน่นอนนะคะทอปัดทอใจเราไปบุกค่ะ
ลุงลงแกก็นิดนึงนะโม้เลยนะจ๊ะ
บอกว่าอุ้ยหนูการผ่าตัดครั้งนี้มันเป็นปลื้มที่สุด

คุณผู้ชมดูตามนะเนี่ยดูภาพหน้าคุณลุงลงที่แบบว่า

แกบอกว่าอีกสี่เดือนมันจะเป๊ะปังกว่านี้นะคะ
แล้วก็ยอมให้เรียกว่าเนี่ยดุงรงคอตึงไปเลย
อย่ามาเรียกลุงลงตัวตึงเรียกว่าคอตึง
แบบนี้เราก็อดถามไม่ได้นะคะว่า
ลุงลงคอตึงแล้วอนาคตอยากทำอะไรอีกไหม

ไปฟังคำตอบปังจากลุงรงกันเลยค่ะ
ตอนนี้ยังแข็งอยู่มันก็ยังบวมอยู่หน่อย
มันก็จะต้องใช้เวลา สี่ ห้า หก เดือน
หกเดือนนี้สมบูรณ์แบบเลยออกมาสวยเลย
หลังจากนี้ไปอีกสักสี่เดือนจะดูดีกว่านี้เยอะ
แต่ตอนนี้ก็พอใจแล้วเพราะว่าหน้าไม่เปลี่ยน
พะวงที่สุดก็คือแผลแต่

แต่จะมีหลังหูอยู่หน่อยๆ ที่ที่ ยังยัง อ่าอ่า อ่า

ลุงลงบอกโอ้โหทุกอย่างตอนนี้แฮปปี้มาก
การงานล้านลวงดีไปหมดค่ะ

เออเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

ถ้าจะ happy มากกว่านี้คือลูกสาวได้ผัว

ปล่อยมาเป็นสิบสิบปีแล้วมันไม่มีเอง

เพราะอยากมีหลาน อืมนะคะ อะใบเฟิร์นรับทราบแล้วนะคะตอนนี้ เออ อืม อืมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีแต่แหมลุงลงก็ก่อนหน้านี้ก็ห่วงลูกสาวเหลือเกิน ใช่ค่ะเออ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ เออ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่อง
บันเทิง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ